มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

นี่เห็นหน้าก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีแหละนะคะ
เจอตัวสี่หนุ่มใหญ่ก็ขออัปเดตผลงานเพลงกันหน่อยนะคะ
สนิท cancel คิวงานอีเวนต์และทัวร์คอนเสิร์ตที่ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ามีคิวจะไปร่วมแจมกันบนเวทีด้วยนะแต่ที่ไปไม่ได้เป็นเพราะอะไรไปฟังกันค่ะ ก็จริงๆแล้วพวกผมก็ทำเพลงกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ผันตัวเองไปทำเพลงละครบ้างไปร้องเพลงละครบ้างก็คาดว่าเดือนมิถุนาซิงเกิลจะออกครับผม
น่าจะเนี่ยฮะไม่มิถุนาไม่เกินไม่เกินไป

วันนี้พี่เสกก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านฮะเพราะว่าต้องรักษาเยียวยาอาการไบโพล่านิดนึงนะฮะ
จะมีแฟนเพลงจำนวนนึงที่บอกตอนแรกรับงานแล้วพี่เสกมาไม่ได้ก็แบบแอบผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ไม่ต้องผิดหวังครับเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็จะกลับมาเล่น
เราก็ยังเป็นห่วงเสกอยู่ตลอดเวลาก็ดูจริงแล้วไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงมากครับผม
ตอนนี้ก็แข็งแรงขึ้นเยอะแล้วตอบแทนได้เลยว่ากำลังซุ่มพลังอยู่

นี่ก็เป็นคำยืนยันจากเพื่อนสนิทพี่เทดดี้นะคะที่ติดตามเฝ้าดูแลอาการอย่างใกล้ชิด
เขาบอกว่าขออีกแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ให้ตัวเองไปรักษาเนื้อรักษาตัวก่อน
ถ้าหายเนี่ยเชื่อว่าจะได้ติดตามทั้งคอนเสิร์ตทั้งงานอีเวนต์ต่าง
อย่างแน่นอนนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เสกโลโซของเราด้วย
จะได้หายไวแล้วก็มีผลงานให้เราได้ติดตามกันเนาะ

เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะพี่ค่ะ